ไปต่อกันที่เรื่องราวความรักกันบ้างดีกว่านะคะ
คือนักข่าวถามทีไรนะก็ยังยืนยันความสัมพันธ์ว่าเออตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันนะคะ
แต่ว่ามีคนตาดีก็อยู่แถวนี่แหละค่ะ

ดิฉันไปเห็นมาเอาพูดจริง เออ

เจอสิเจอคุณอ้ำมากับคุณพกเดินกันมาสวนทาง

เออขนาดนั้นนะคะเออเขาก็บอกกันไปว่าเออนะคะ

ก็ย้ำถึงความสัมพันธ์สถานะเพื่อนเหมือนเดิม
พร้อมกับย้ำว่าเพื่อนกันก็ไปทานข้าวด้วยกันสองคนได้

ก็เป็นเพื่อนกันก็ไปปกติอะค่ะ
ไปไปกันสองท่านหรือว่าไงคะพี่อ้ำ?
ก็เมื่อวานอ้ำไปก่อนค่ะแล้วมีเพื่อนตามมาคำ
จริงไปสองคนก็ไม่เป็นไรเพราะเราก็รู้จักกันเป็นเพื่อนกันแหละอะไรอย่างนี้ค่ะ

คนเข้าใจผิดก็คงปกติอยู่แล้วเนาะ
แต่ตอนนี้เป็นเพื่อนจริงเพราะถ้ามีอะไรคืบหน้าอ้ำก็บอกอะค่ะ

ฟังทางคุณอ้ำไปแล้วนะคะเดี๋ยวมาฟังไฮโซโพกกันบ้างดีกว่านะคะ
คือเมื่อวานนี้ออกงานอีเวนต์วันเดียวกับสาวอ้ำพอดีพอดีเลยนะคะ
เจ้าตัวก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเกี่ยวกับประเด็นยังไปไหนมาไหนกับสาวอ้ำเช่นกันนะคะ
ซึ่งก็ตอบตรงกันค่ะว่าความสัมพันธ์แค่เพื่อน
ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับนะว่าก็รู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นสถานะเดิมได้
ตามที่หลายคนเชียร์นะคะไปฟังเสียงค่ะ
ก็เหมือนเดิมครับเป็นเพื่อนที่ดีกัน ครับผมเป็นเพื่อนกันดีแล้วครับ
ยาวนานกว่าผมว่าก็รู้สึกดีที่มีคนเชียร์แต่บางทีก็รู้สึกแย่ที่เราทำตามที่เขาอยากให้เป็นไม่ได้
แต่ว่าก็ยังไงก็ ก็เหมือนที่บอกก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
เออนะคะฝ่ายชายก็ออกมาบอกอย่างนี้เขาค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันเนาะแสดงว่าคุณอ้ำก็เป็นคนน่ารักนะ
เพราะถือว่าไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วแต่ว่ายังขอคีบความสัมพันธ์ต่อไปอย่างนี้
ใช่วันนั้นคือฉันเดินสวนนะออร่าซุปตาแบบตีเข้าหน้าเต็ม
อยากจะขอถ่ายรูปแต่เกรงใจเพราะคุณอ้ำติดสายตลอดเวลา
โทรศัพท์อยู่ ก็ดีก็ถือว่ามีมารยาทเขาทานข้าวอยู่